เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วคุณผู้ชมถามหาตามหา
เมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
เป็นวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบ สามสิบเอ็ด ปี
ทีนี้เราจะไม่พาไปดูบรรยากาศการทำบุญ
และไม่พาไปดูการล้วงหายก็คงจะไม่ได้
เพราะฉะนั้นตามไปด่วนเลยจ้า
ใครที่ตามเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์
เรานำมาฝากแล้วค่ะ
นี่คือคุณอาไกรสอนแสงอนันต์
มาพร้อมกับคุณเพชรพักควัฒน์นะคะ
ก็คือสามีของแม่พึ่งและลูกชายเพียงคนเดียวของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
มาทำบุญครบรอบสามสิบเอ็ดปีการจากไปของแม่พึ่งที่วัดภาษีเอกมัย

และก็ใช้เลิกดีเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
ทำบุญถวายสังขทานพระสงฆ์เก้ารูปพร้อมเจิมหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงที่ทางวัดจัดทำขึ้นใหม่หุ่นนี้ด้วย

อันนี้ใหม่เลยอันนี้ภาพแบบล่าสุดเลย
หลังเสร็จพิธีแล้วคุณเพชรค่ะ
ลูกเพชรเนี่ยนะคะก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนประชาชน
ล้วงหายจับปิงปองเสี่ยงทายขึ้นมาทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน
นี่ก็อย่างที่เห็นกันไป
ประมาณนี้จะบอกว่าแผงลอตเตอรี่ต่างต่างทั่ววัดทั่วประเทศอืม

เฮ้ยขายเกลี้ยงเลยเหรอ เกลี้ยง
คุณดูชัดนี่คุณอาหยิบขึ้นมาให้ดูอย่างนี้เลย

อะพอใจสาใจแล้วหรือยัง

จากนั้นคุณอาไกรสอนบอกว่าเดี๋ยวรีบไปทำบุญต่อที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะจากที่วัดภาษีเอกมัยเดินทางไปที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีต่อทันที
ไปมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยคน
แล้วก็ไปไหว้หุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงที่สารากลางน้ำ
และก็ไปล้วงที่นั่นค่ะ ต้องไปจับที่นั่นต่อไปจับปิงปองอีกสักสามปอง
ก็ดูแล้วกันแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ส่วนพี่โอ่งสลักจิตน้องสาวของแม่พึ่งพุ่มพวงบอกว่า
พี่พึ่งเนี่ยจากไปครบสามสิบเอ็ดปีซึ่งตอนนี้นะคะมีหุ่นของแม่พึ่งพุ่มพวงที่วัดทับกระดานทั้งหมด
ใครรู้บ้างกี่หุ่น สิบสามหุ่น สิบสามหุ่นเป็นหุ่นตัวสุดท้ายนี่เลย สิบ สิบ สิบสาม อุ้ย สิบสาม
หุ่นนี้นะคะเป็นหุ่นสุดท้ายและบังเอิญว่า เลขที่ที่วัดทับกระดานนั้น ก็ดันเป็นเลขหนึ่งสามด้วย เช่นเดียวกัน ว่า เออ เฮ้ย
คุณไกรสอนเขาจับมาใช่ไหม
ที่คุณไกรสอนจับมาเนี่ยคล้ายคลึงที่วัดทัพกระดานเนี่ยที่คุณไกรสอนจับเนี่ยจะไม่ใช่เลขนี้
แต่อันนี้พี่โอ่งเขาบอกว่าความเชื่อมโยงก็คือ มีหุ่นสิบสามหุ่นแม่พึ่งจากไปครบสามสิบเอ็ดปีเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนแล้วเลขที่ของวัดก็คือทับ มันเชื่อมโยงกัน
มันเยอะไปหมดแล้ว มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณหนักๆในการรับชม

คือเราก็ได้แต่เตือนคุณผู้ชมนะ

นั้นก็ ก็ทำไม่ได้ จะ

ถ้าเกิดว่าไม่ให้ดูก็ว่าจะงก
ซื้อกันพอหอมปากหอมคอก็พอ